แต่บรรยากาศนี้ก็ดีเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร
เพราะมันเป็นบรรยากาศที่ให้โชคให้ลาบให้กับชาวบ้าน
ให้โชคให้ลาบมาในวันนี้
เอาก็มาไว้ก่อน มาก่อนจะได้เตรียมพร้อมกันเอาไว้
เพราะจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่าเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะคะ
เขาให้โชคให้ลาบชาวบ้านสามงวดติดแล้วจ้า
โอ้โหมาอีกแล้ว จะหาว่าโมนะคุณชนะ
มันมีเรื่องมีราวที่เขาเล่าสืบต่อกันมานะจ๊ะ
ที่บ้านวังห้างตะบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นอยู่คือต้นตะเคียน
ตะเคียนขึ้นเป็นคู่ว่ากันว่าเป็นสองพี่น้อง
เขาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านในงวดที่ผ่านมาแทบจะยกหมู่บ้านกันเลย
ชาวบ้านเขาก็เลยตั้งสารขึ้นมาให้กับเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องนี้โดยเฉพาะ ครับ
ภายในศาลนี้นะคะก็จะมีรูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนพร้อมกับกุมารทอง
เครื่องเส้นไหว้เป็นชุดไทยก็มีเอามาถวายเพราะชาวบ้านเขาบอกว่าได้โชคได้ลาบจาก
เจ้าแม่ตะเคียนกันไปหลายงวด นี่ชุดมาเต็มเลย
เออการันตีได้ว่าแม่นจริงอะไรจริง ครับ
ทีมข่าวของเราไม่หยุดยั้งจ้ะไปคุยกับพี่กิติพลอยมงคุณพรมุณี
ซึ่งเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะคะที่เขาฝันบอกว่าเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละ
วันหนึ่งเนี่ยออกจากบ้านมาขายของตอนตีสี่ตีห้าผ่านมาแถวนี้ได้ยินเสียง
หญิงสาวสองคนมาเรียกตัวเองก็พูดตอบสาธุสาธุมานะแม่นะมานะ
แล้วก็ให้ตามลูกมาลูกจะอยู่ตรงไหนก็ให้มา
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงตอบรับจากหญิงสาวสองคนนี้บอกว่า
ให้มาดูแม่หน่อยแม่อยู่ข้างถนน ก็มีการตอบโต้กันในฝันนะบอกว่า
เจ้าแม่เอ้ยลูกก็ไม่มีเงินจะให้ลูกทำยังไงหนี้สินก็เยอะก็พูดไปต่างนั้น

ในฝันรู้เรื่องขนาดนี้คุณ
พอตื่นขึ้นนะพี่กิติพลอยก็มาพบกับต้นตะเคียนคู่ที่อยู่ริมทางนี้จริง
เหมือนในฝันเลยค่ะก็เลยไปเอาเครื่องไหว้มาสักการะขอพร
ทันใดนั่นเองคุณผู้ชมค่ะไม่นานแม่ตะเคียนก็แฝงกายของพี่กิติพลอยเหมือนร่างทรงอะ
เหมือนองค์ลงอะเหมือนแบบแม่เข้ามาเข้าสิงอะ

ใช่แล้วก็เขียนตัวเลขบนถุงพลาสติกให้กับคนที่มาด้วยกันได้ดู
ปรากฏว่า หลังจากนั้นนะจ๊ะถูกรางวัลกันไปทั้งหมู่บ้านค่ะ
ถูกกันทั้งอำเภอ เพราะว่าเธอฝันแบบนี้แล้วก็เรื่องของการที่ว่ามีร่างทรงเข้ามาเออ
พี่เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกอย่างนั้นว่าอยู่ดีเขาก็เหมือนว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนแหละ
มาสิงเขาอะแล้วเขาก็มาเขียนตัวเลขอะไรก็ไม่รู้อะคุณ
แล้วชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ไปซื้อเอาไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่สามงวดติดบางคนถึงกับปลดหนี้กันได้เลยนะคุณ
เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำกันนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แล้วก็เล่าสู่กันฟังแบบนี้เป็นความเชื่อของใครของเขา
ความโชคดีมันก็ไม่เข้าใครออกใครยังไงทำบุญเอาไว้นะ
เสริมดวงก็น่าจะโชคดีบ้างสักวันนึง